ท่านผู้ชมครับมีผู้ที่โพสต์คลิปคลิปหนึ่งลงในเฟซบุ๊กนะฮะ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่นนะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับใช้มีดมาไล่ฟันคุณตาวัยเจ็ดสิบหกปี
เป็นชาวบ้านในหมู่บ้านเดียวกันค่ะนะฮะเพราะว่ามาขอเงินตากินเหล้าแล้วไม่ได้
คือทีแรกก็จะถึงขั้นจะยิงเขาก่อนแล้วล่ะ ไล่ตามมาเลยพอ
มาหาผู้ใหญ่บ้านก็ไล่ตามมาฟันอีก เนี่ยคลิปนี้ครับ
ที่โพสต์คลิปบอกว่าผู้ชายในคลิปเป็นคนในหมู่บ้าน
ใช้มีดกระโดดไล่ฟันชาวบ้านในบ้านของผู้ใหญ่บ้าน ผู้ชาย
คนนี้เมายาเมาเหล้าก่อนมาไล่ฟันเนี่ยมาขอเงินตาแต่ตา
ไม่มีให้ก็เลยถีบรถตาเอาปืนมาจ่อหัวตา ชาวบ้านก็เลย
ตัดสินใจจะแจ้งความตอนนั้นผู้ชายคนนี้น่าจะแอบฟัง
อยู่ข้างรั้วบ้านพอได้ยินว่าจะเอาเรื่องก็เลยโวยวายมี
ปากเสียงกันถึงขั้นมาด่ากันนะฮะ แล้วก็หยิบมีดไล่ฟัน
นะครับอ่าซึ่งตอนนั้นคนที่ถ่ายคลิปบอกว่าคนที่เป็นแม่
ของเธอก็ยังอุ้มหลานอายุปีกว่าอยู่ ส่วนตาตอนนี้นอน
ที่บ้านไม่ได้แล้วเพราะว่าหวาดกลัวมากต้องเอาหลานอีก
คนไปนอนที่อื่นนะครับ วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่เกิดเหตุนะครับ อยู่ที่ บ้านงิ้ว ตำบลสาวถี
อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับไปคุยกับนายฉลองปิ่น
กระโทกอายุเจ็ดสิบหกปีนะครับ คุณตาฉลองเนี่ยอยู่ที่บ้านกับภรรยาแล้ว
หลานชาย หลานสาวด้วยมีอยู่สี่คน เล่าว่าวันเกิดเหตุขี่
จักรยานยนต์พ่วงข้างกลับมาถึงบ้านชายในคลิปชื่อในเม่น เดินตรง

ไม่ได้เส เขากับอายุปันนี้เขาจะไม่ได้เสียเงินเขา
ของเขาบ่ได้หาแต่เลี้ยงหลานก็บ่ไหวแล้วบางสิ
ของใด ขี่รถมอเตอร์ไซค์ผมพอผมนั่งอยู่รถเด้

คือในเม่นที่มาขอเงินแล้วปืนมาเจาะหัวเนี่ยบอกจะยิงให้ตายเนี่ยนะ
เงินยี่สิบบาทหาไม่ได้ต้องมาขู่ขอจากคุณตาวัยเจ็ดสิบ
คุณตาบอกว่าตอนนั้นก็เลยวิ่งไป กอดเอวในเม่นเอา
ร้องตะโกนให้เพื่อนบ้านมาช่วยนะครับจนมีคนมาพาในเม่นออกไป
เห็นท่าไม่ดีก็เลยโทรบอกลูกหลานที่อยู่ต่างหมู่บ้าน

ไปหาผู้ใหญ่บ้านปรากฏว่าในเม่นก็ยังตามไปเอามีดไปไล่ฟัน

ตอนนี้ไปแจ้งความไว้แล้วที่สพบ้านเป็ดนะครับ
แจ้งความเสร็จกลับมาถึงบ้านพบว่าประตูเหล็กทางเข้าบ้านล้มอีก
หลานบอกว่าในเม่นนั่นแหละมาถี่ประตู จนประตูพังนะครับ
แล้วในเม่นก็ยังไปกระท่อมนาของตัวเองไปพังกระท่อมนาของตาอีกนะครับ
วันนี้ผู้ใหญ่บ้านนะครับบอกว่านายเม่นก็คือนายสิงหาบุญธาอายุ๓๒
ทำแบบนี้มาบ่อยครั้งเวลาเมาวันเกิดเหตุครอบครัวคุณตาฉลองมาขอพบตน
เพื่อขอความช่วยเหลือมีครอบครัวของนายเม่นมาพูดคุยเจรจากลายเกลี่ยด้วย
ระหว่างเจรจากันอยู่ในเม่น ก็เห็นตาพอดีไง
ก็เลยวิ่งเข้าไปก่อเหตุตามคลิปที่เขาถ่ายเอาไว้
ใช้มีดหนึ่งเล่มไล่ฟันโชคดีไม่มีใครเป็นอะไร
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าคุยกับทางครอบครัวของนายเม่นแล้วจะต้องแก้ปัญหา
ไม่อย่างนั้นชาวบ้านเดือดร้อนคาดว่าในเม่นตอนนี้คงติดยาเสพติดหนัก
ทางครอบครัวบอกว่าจะดูแลอย่างใกล้ชิดนะ
ถ้าไม่เอาไม่อยู่เดี๋ยวจะเอาไปบำบัด ผมว่าน่าจะไปบำบัดเลยนะ
ไม่ต้องรอให้เอาไม่อยู่หรือเอาอยู่นะ
ขณะที่ตำรวจสพบ้านเป็ดนะครับ ภูมิกับการสพบ้านเป็ดบอกว่าล่า
สุดออกหมายเรียกในเม่นแล้วนะครับในเม่นเป็นผู้ชายที่อยู่ในคลิปให้มาพบพนักงานสอบสวนนะฮะ
เพื่อมาสอบปากคำถ้าพบความผิดก็จะแจ้งข้อกล่าวหาโดยเฉพาะเรื่องของการข่มขู่การทำร้ายร่างกาย